โอเค ชูแก้วขึ้นมาสูงๆเร็ว
ชูขวดนมขึ้นมาสูงๆมา

เลย

ออนุญาตชนแก้วกับวัยรุ่นฟันน้ำนมหน่อยได้ไหม
ขอชนนมหน่อยได้ไหม
โอเคชูแก้วขึ้นมาสูงๆเร็ว ชู
กัน สาม

ใช่ หมดแก้วไปเลย ของอือของอือ